ช่วงนี้มาติดตามภารกิจในการติดตามหาจุ๊บนะฮะเป็นแฝดผู้พี่
ซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองด้วยหายไปยังคงไร้วิแววอยู่
แต่ว่าล่าสุดมีบ่อแสเขามีการได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องในป่า
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับไปดูความคืบหน้า
กันหน่อยคุณผู้ชมฝ่าปกครองทหารตำรวจอาสาชาวบ้านร่วมกันเกือบ๒๐๐คนยังคงระดมกำลังค้นหานางสาวสุวรรายบุญจันหรือว่าจุ๊บอายุ๓๖ปีซึ่งเป็นฝ่าแฝดกับจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะฮะจุ๊บเนี่ยเป็นแฝดผู้พี่ค่ะและทั้งสองคนนั้นก็เป็นฝ่าแฝดที่พิการทางสมองทั้งคู่ซึ่งมีพัฒนาการช้ากว่าปก

แล้วก็ใช้สุนัขดมกลิ่นดมกลิ่นข้าวของของจุ๊บแล้วให้ดมออกค้นหาแต่ยังคงไร้วี่แววอยู่ ระหว่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะไปชบไปพบชาวพม่าสองคนซึ่งรับจ้างกรีดยางอยู่ตรงนั้นเนี่ยบอกว่าช่วงสักประมาณตีหนึ่งของคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานเหมือนถูกทำร้าย นะจากบนเขาราวสิบนาทีแล้วเสียงนั้นก็
ดังลั่นป่าก่อนจะเงียบไป แล้วก็ได้ยินอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น
เสียงของผู้หญิงอายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบปีไปฟังเสียงพี่น้องชาว
พม่าเขาเล่ากันนะครับ เสียงผู้หญิง ร้องลักษณะร้องร้องยังไงฮะมันร้องแบบ เสียงผู้หญิงครับ ร้องแบบ แบบยาวไปเลย มันไม่ได้ตะโกนแบบ ยาวไปเลยครับมันลากยาวไปเลย
ไม่ได้ตะโกนไม่ได้ตะโกนครับอันนี้มันเหมือนทรมาน
มันเจ็บอะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ สอดคล้องกันไหมครับน่าจะ
เสียงไม่ใช่เป็นผู้หญิงเสียงแก่ไม่ได้ไม่ได้แก่ครับ
อันนี้มันเป็นเสียงอ่อนก็ไม่ใช่มันเป็น ผู้หญิงสาวเลย
ผู้หญิงสาวเลยครับมันร้องเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันทรมานอยู่อะพี่ ก็เลยผู้หญิงแน่นอนครับเสียงผู้หญิงครับ
มันดังมากเลยอะผมบอกว่าเออประมาณสิบนาทีแล้วทำไมไม่ไม่
ไม่มีใครมาช่วยเลยอะผมก็บอกน้องเลยลองไปดูไหม
น้องก็บอกว่าน้องไม่กล้าไปดูครับ ตอนนี้เนี่ยแม่ของผู้สูญหายคือ
อารีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับตื่นมาก็มีความหวังทุกวันว่าจะเจอลูกสาว
พยายามทำทุกอย่างแล้วไปหาหมอดูก็พูดไม่ตรงกันบางคนก็บอกว่าถูกคนลักพาตัวไป
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่บางคนก็บอกว่าลูกสาวถูกฆ่าผ่าท้องเอาไส้ออก
เอาหินไปถ่วงร่างเอาไว้ใต้น้ำอะไรแบบนี้คือแม่บอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครอะ
ขนาดหมอดูยังบอกไม่ตรงกัน เออแต่แต่ตอนนี้ยังคงมีความหวังอยู่นะครับ มืดแปดด้าน
ลูกเอ้ยกลับมาแม่ แม่ยังรอลูกทุกเวลาลูกกลับมาตาพูดเลย
ไปรอ ไปรอเดี๋ยวพอมืดนี่ก็ไปรอแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านอยู่กันนี่กันนี่มาแต่หนังเพื่อบางที่รู้เหนื่อยแรง
เขาทิ้งรู้ไว้ อาจจะคลานมา ทุกวันนี้นอนไม่หลับรอลูกอย่างเดียวเลย รอ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการไปถามจิ๊บ
แฝดผู้น้องว่าเอ๊ะเห็นหรือเปล่าใครพาพี่ไปเขาบอกว่า
ก็ผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยเป็นพานป่าอย่างนี้พาเขาเดินเข้าไปในป่าอะไรแบบนี้
ตอนนั้นเขาอยู่บ้านกันสองคนจุ๊บกับจิ๊บพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน
เขาก็บอกว่าเพื่อนบ้านที่เป็นพรานป่าอยู่ก็เดินเข้ามาในบ้านเอามือปิดปาก
จุ๊บแล้วก็ลากจุ๊บ ออกไป เลย ลากไปเลย ทีนี้นักข่าวก็ต้องไปถามแม่ของผู้ถูกกล่าวหาคือนางแย้ม
อันนี้เป็นนามสมมุตินะฮะแม่ของผู้ถูกกล่าวหาคือแม่ของผู้ชายคนนั้นยืนยันว่าลูกชาย
ไม่ได้ลักพาตัวจุ๊บไปเพราะลูกเป็นคนดีตั้งแต่เด็กไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลย
แล้วแม่ก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจด้วยถ้าเจอกับเรื่องแบบนี้ตัวเองก็แบบเกรงว่าจะสุด
แต่ยังคงเชื่อมั่นว่าลูกชายจะไม่ทำแม้จะเสียใจที่มีคนกล่าวหาก็ตาม
พูดไม่พูดโทรหากับแม่ไม่เคยว่าเคยเกี่ยวกับกับแม่เลย เป็นคนกิน ตั้งแต่เล็กแต่น้อยมา เป็นคนกิน เพราะว่ากับแม่อายุที่

รู้รู้เลยผัวกับแม่ ยานั้นสูบแต่เหล้าไม่กิน

ครับ
ไม่เสียใจเลยไม่ไม่รู้ไม่ผิด
ตอนนี้ก็ปูพรมค้นหากันทุกวิถีทาง